ส่วนอีกหนึ่งสาวนะคะสาวคนนี้ต้องบอกว่า
สวยสะพรั่งสมวัยในวัย สี่ สิบหกกะรัตแล้วนะ โอ้โหยัง สวย อยู่เลย

สวยแบบดั้งเดิมไร้การตกแต่งศัลยกรรมใดๆทั้ง

ผิวดีมากดิฉันเห็นกับตาเลยโอ้โหทำไมถึงสวยได้ขนาดนี้นะคะ
แล้วมาอัปเดตกันดีกว่า เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ถามมาเหมือนกันว่า
พี่ลูกน้ำเนี่ยคิดว่าจะเลิกร้องเพลงไหมเลิกอาชีพนี้ไหม
พี่ลูกน้ำบอกว่าอุ้ยไม่มีวันเลิกร้องเพลงหรอกนะคุณ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่ทำมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว
มาดูเรื่องหัวใจกันบ้างเรื่องความรักของพี่ลูกน้ำ
บอกเลยว่ายังโสดค่ะคุณ
เพราะว่าเธอบอกว่าไม่มีใครมาสิบสองปีแล้วค่ะ

จริงหรือเปล่าไม่น่าเชื่อ
ไม่ทิ้งค่ะทิ้งไม่ได้มันอาจจะมีบางช่วงที่รู้สึกว่า

เราก็มานั่งถามตัวเองแต่ปรากฏว่ามันยังมีไฟอยู่

งานแสดงก็แล้วแต่ผู้จัดจะเมตตานะคะ

ตัดสินใจคือหยุดเรื่องชีวิตคู่ไปแล้ว
ไม่มีเวลาเหงาเลยคุณน้องค่ะ
จริง ๆ นะ ถ้าสมมุติว่าเราเราเราทำสิ่งที่เรารักใช่ไหมคะอย่าง

ดูนิสัยตัวเองก็หมดเวลาแล้ว